มาดูเรื่องของพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ

เป็นการรวมตัวของกลุ่มพลังสตรีบ้านเขาตั้งนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะกล้วยหิน
เขาบอกว่านำมาทำเป็นอาหารของนกกรงหัวจุก
แต่ว่าหลังมีเยอะมาก
ก็เลยรวมทั้งประจวบเหมาะกับเรื่องของราคายางพาราที่ตกต่ำ

กล้วยเยอะกล้วยเยอะนะคะ
รวมทั้งยางพาราก็ตกต่ำด้วย

เอากล้วยมาแปรรูป
ดี เป็นของทานเล่นนะคะ

เป็นผลผลิตจากกล้วยหินที่ชาวบ้าน

เลี้ยงนกกรงหัวจุกในพื้นที่หมู่ที่แปด
บ้านเขาตั้งตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
นำไปแปรรูปค่ะเป็นกล้วยหินฉาบขายค่ะ
ก็สร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวในช่วงที่

ประธานกลุ่มพลังสตรีบ้านเขาตั้งบอกว่า
บรรดาแม่บ้านได้รวมตัวกันตั้งกลุ่มพลังสตรี
บ้านเขาตั้งขึ้นมาเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง
ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบแปด คนนะคะ
ช่วยกันนำหินกล้วยวัตถุวัตถุที่หาได้ในท้องถิ่น
แปรรูปเป็นกล้วยชาเบรกแตกแสนอร่อยแบบนี้เลย
คุณรู้ไหมที่มาว่าเบรกแตกคืออะไร?

หยุดกินไม่ได้เขาก็เลยบอกชื่อว่าชื่อกล้วยเบรกแตก ใช่
เขาคิดชื่อดีนะผม ชอบ มันกรุ๊ปกรุ๊ปจริงๆนะ
แบบทานได้เรื่อยแล้ว กินแล้วเพลินอะ
ใช่ค่ะมีหลายรสด้วยไม่ใช่รสหวานอย่างเดียวนะคะ

จากกล้วยน้ำว้าเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ตรงที่มีความนิ่มมันแล้วก็กรอบกว่า
ตอนนี้เป็นความต้องการของตลาดนะคะ
สำหรับกล้วยเบรกแตกจากกล้วยหินนะคะ
ปัจจุบันกลุ่มพลังสตรีบ้านเขาตั้งมีรายได้จากจากการขายกล้วยหินฉาบนะคะ
เดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทน่าสนใจนะคะ

ใครที่ไปเที่ยวกระบี่อย่าลืมนะคะกล้วยกรอบเขาตั้ง
ชื่อยี่ห้อเขานะคะกล้วยกรอบเขาตั้ง
อกจากนี้ที่สนามบินกระบี่แล้วก็มีร้านกาแฟต่างๆในจังหวัดกระบี่
สถานที่ราชการร้านขายของฝาก
ซึ่งก็ปรากฏว่าตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
มีลูกค้าสั่งสินค้าเพิ่มขึ้น
จนต้องส่งวัตถุดิบกล้วยหิน
จากอำเภออ่าวลึกและอำเภอเขาพนม
เพื่อผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าก็เป็นการสร้างรายได้เสริมในช่วงยางพาราตกต่ำแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่ากล้วยหินเป็นกล้วยที่มีเนื้อแน่นแล้วก็เหนียวกว่ากล้วยอื่น
ถึงได้ชื่อว่ากล้วยหินนะครับพอเอามาทำกล้วยทอดแบบนี้กล้วยฉาบแบบนี้ก็เลยกรอบอร่อย

อยากรู้ว่าเบรกแตกเป็นยังไงนะคะ
ตอนกินแล้วเป็นไหมพยายามเหยียบเบรกอยู่
หยุดไม่ได้ หันมาจะเอ้าเหลือสามชิ้น แล้วบางทีนะพยายามจะมัดถุง
แล้วก็ แกะใหม่ดีกว่า กินต่อครับเพราะความอร่อยนะฮะ